ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะ
ขอให้รวยขอให้รวย

ขายไม่ได้เงินก็หมดทุนก็หมด
ก็เริ่มกู้กู้ก็เป็นหนี้เยอะ

รวมไปรวมมาก็เกือบสามแสน
หนีกลับร้อยเอ็ดหลายครั้งเหมือนกัน

ด้ามไม้กวาด จ้ะเข้าโรงพยาบาล พา หรอ
ถ้าอยู่คืนอยู่ต่อไปก็คงตายอะ

มาแล้วมาแล้ว

สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่วาเรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง

เพราะว่าแม่เนี่ยเป็นผู้ประกาศข่าวที่ประกาศ
ข่าวหนูแล้วรู้สึกว่า มันดีอะ
แม่เชียร์หนูแบบเหมือนหนูเป็นศิลปินในค่ายไทยรัฐ

ทุกเรื่องราวแล้ววันนี้ก็ได้มาจอยกัน
แล้วก็ดีใจมากเพราะว่าเศรษฐีป้ายแดงเขาพามาร้านดี
แม่รู้ไหมวันนี้หนูพามาร้านที่แบบว่าเป็นร้านส้มตำนะ
เป็นร้านส้มตำที่แบบเงินล้าน

ว่าตกลงแล้วมันปังจริงหรือเปล่าร้านนี้

ส้มตำเจ๊อ้อยจุฬาซอย๒๐

ส้มตำเจ๊อ้อยโต๊ะแดง
เป็นเพราะร้านที่ใช้โต๊ะแดงทั้งร้าน
และมีเมนูอีสานให้เลือกมากกว่าแปดสิบเมนู

ซอยจุแบบอีสานแท้

ตามด้วยทีเด็ดไก่ทอดเบรกแตก
ที่สั่งกันจนหยุดไม่ได้จริง
ซึ่งร้านนี้เนี่ยมีโต๊ะประมาณยี่สิบโต๊ะ

คนก็เต็มแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
ทำได้ยังไงให้ขายดีขนาดนี้เนี่ย
ให้น้องจ๊ะและพี่แจ๊กเกอรีน

สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือ แม่อ้อยค่ะ

แต่ก่อนยังไม่มีเจ๊อ้อยเป็นโต๊ะแดงอย่างเดียว

ก็เลยเป็นโต๊ะแดงมาเลย

ถ้าเราเพิ่มโต๊ะคนยังจะเยอะอยู่ไหมแม่คิดว่า

คนรอคิวเยอะที่สุดเท่าไหร่ใช่ไหม

ทำไมคนก็ถึงได้รอขนาดนั้นมันมีอะไรเด็ด

นอกจากปีกไก่เบรกแตกแล้วมีอะไรอีกคะ
คอหมูย่างรสเข้มข้นค่ะหมักเครื่องเทศอร่อยมาก
แล้วก็นมย่างแล้วก็ย่างรวม

อยากได้สูตรลับในการแบบว่าย่างรวมเนี่ย
ย่างยังไงให้อร่อย

บอกว่าที่นี่ไม่ต้องเอาน้ำจิ้มก็ได้

ได้เวลาเปิดสูตรลับขั้นตอนการทำคอหมูย่าง
ไส้หมูย่างนมย่างและเมนูเด็ดประจำร้าน

วันนี้ให้น้องจ๊ะและพี่แจ๊คบุกล้วงเคล็ดลับกันเลยครับ

อันนี้เป็นขั้นตอนการหมักหมู

ว้าวไส้หมูย่างล่ะแม่
มีซอสภูเขาไส้หมูก็ยี่สิบค่ะ

จ้าผงปรุงรสอันนี้น้ำตาล

อันนี้รากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยเม็ด
อันนี้คือผงปรุงรส ผงปรุงรส ใส่เข้าไป แล้วทำไงแม่
คลุกเลยค่ะ แม่ขายหมดนี้เลยเหรอ?

ร้านนี้สีแดงเป็นสีมงคลขนาดกระมังเขายังแดง
หลังจากนั้นก็เอาไปย่างแล้วก็กินเลย

หลังจากที่เราหมักเสร็จก็จะนำไปย่างเตาถ่านให้สุกจนหอม
พร้อมนำมาหั่นใส่จานพร้อมเสิร์ฟให้กับลูกค้านั่นเองล่ะครับ
ส่วนไส้ย่างทางร้านก็จะนำไปต้มจนสุกใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
แล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นแล้วนำมาหมักปรุงรสด้วยซอสปรุงรสและผงปรุงรส
หมักทิ้งไว้สิบนาทีแล้วจึงนำไปย่างให้สุกน่าทานแบบนี้นี่แหละครับ
และอีกหนึ่งเมนูที่ทุกโต๊ะต้องสั่งเลยนั่นก็คือไก่ทอดเบรกแตก
งั้นเราขอสูตรการทำไก่ทอดเบรกแตกกันเลยครับ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีของร้านก็คือไก่ทอดเบรกแตก

เกลือแล้วก็ผงปรุงรส

ว่าเราหมักเยอะต้องประมาณวันละร้อยโล
แต่ว่าเราขายวันละยี่สิบโลถึงสามสิบโลต่อวัน
เรียกว่าเครื่องปรุงเนี่ยไม่ยุ่งยากแต่ช่วงหน้ายังมีเมนูเด็ด
ทั้งนมย่างไส้ย่างรวมไปถึงการประชันฝีมือและลีลาสุดแซ่บของน้องจ๊ะและพี่แจ๊ค
รับรองว่าแซ่บยกร้านแน่นอนจ้า
แต่ก่อนอื่นเราขอไปที่แหล่งวัตถุดิบขึ้นชื่ออย่างตลาดสี่มุมเมืองกันก่อน
เพราะใครที่เอาของมาขายที่นี่ก็เรียกว่าขายได้ขายดีจนขึ้นแทนเป็นเศรษฐีป้ายแดงกันไปเลยล่ะครับ
อย่างวันนี้ที่เราจะมาคุยกับพี่จิ๊บเกษตรกรเงินล้านที่เอาผักกวางตุ้งมาขายส่งวันวันหนึ่งเนี่ยครับ
ขายได้เป็น สามพัน กิโลกรัมต่อวันเลยนะ อะไรจะขายดีขนาดนั้นล่ะครับ
แล้วอย่างวันนี้เอาผักมาขายเท่าไรกันล่ะครับพี่จิ๊บ
ส่วนมากจะเอาตู้มาประมาณห้าร้อยถุงหกร้อยถุงวันนี้ถุงละเจ็ดสิบบาท
อย่างก็เมื่อสองวันที่แล้วก็ถุงละร้อยร้อยยี่แล้วแต่
ถ้าช่วงฝนตกอะราคาผักอะก็จะดีดขึ้นอีกหน่อยหนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยก็เคยมีการเก็บเกี่ยวนะมันยากราคามันก็ดีดขึ้น
แต่การที่จะเข้ามาขายในตลาดสี่มุมเมืองนี้ได้ก็จะต้องมีขั้นตอนนิดหน่อย
คือเมื่อมาถึงที่ตลาดก็จะต้องมาตีตัวก่อนซึ่งถ้าหากเป็นเจ้าที่ประมูลได้ล็อกประจำไว้แล้ว
ก็สามารถที่จะเอารถไปจอดที่ล็อกของตัวเองได้เลยแต่ถ้าใครยังไม่มีก็ต้องรอคิวเรียกถึงจะเข้าไปจอดได้
ซึ่งการเข้าไปจอดรถขายในอาคารรถผักแห่งนี้เนี่ยก็จะจำกัดอยู่ที่สี่ชั่วโมง
พอหมดเวลาก็จะต้องวนมาเข้าคิวใหม่นั่นเองล่ะครับ
แบบนี้พี่จิ๊บต้องมาตั้งแต่กี่โมงกันล่ะครับ
โมงเช้าเราก็เตรียมให้ลูกน้องตัดผักประมาณไม่เกินสิบโมงครึ่ง
เราก็ขับรถจากบ้านมาถึงตลาดสองชั่วโมง
พอสองชั่วโมงเสร็จขายของเสร็จก็ไม่เกินสี่โมง

โอ้โห วันนี้ขายได้สามหมื่นห้าพันบาทเลยล่ะครับเนี่ย
แสดงว่าการที่ได้เข้ามาขายที่ตลาดใหญ่แบบนี้
ก็ต้องมีข้อดีจริงๆใช่ไหมล่ะครับ พอเราก้าวมาเราก็เริ่มมีลูกค้าทีละคนสองคนแล้วเราเข้าทุกวันช่วงของขาดขาดเนี้ยเขาไม่เคยซื้อเราพอ
ก็มาซื้อเราละพอหนต่อไปทุกทุกวันเขาก็จะเข้ามาหาเราเราก็จะมีลูกค้าประจำทุกทุกวัน แต่ หันมาเจอพี่
ที่กำลังขนผักไปส่งให้แต่ละเจ้าเนี่ย
เรียกว่าคนเที่ยวเดียว
เอาให้คุ้มเลยนะครับเนี่ย
ว่าแต่ขายส่งเยอะขนาดนี้เนี่ย
พี่จิ๊บมีเทคนิคการปลูกผัก

ถึงได้มีผลผลิตมาส่งขายได้ทุกวันแบบนี้ล่ะครับ
เฉพาะปลูกผักเนี่ยเราเว้นไว้สี่สิบไร่

อย่างกับแปลงนี้เราทำช่วงนี้แปลงนี้สามไร่สี่ไร่
ถ้าสามไร่เนี่ยเราจะเว้นไปประมาณห้าวัน
วันแล้วไปต่ออีกสามไร่ก็อีกห้าวันอย่างนี้

เราจะเป็นคนไล่วันเองแล้วเราก็จะสั่งลูกน้อง

แล้วที่ผ่านมาเคยมีผักเสียหายบ้างหรือเปล่าล่ะครับ
ก็แมลงมีแต่พูดถึงยามันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
เราก็มียาที่จะแบบกำจัดได้อะไรได้

แต่ช่วงมันแรงเราก็ยังมีรูบ้างนะ
แบบนี้พี่จิ๊บมีข้อคิดอะไร
ถึงคนที่อยากขายผักบ้างล่ะครับ

แล้วเราคนเราน่ะผักมันมีถูกมีแพง
เราต้องอดทนแล้วก็สู้เดี๋ยวมันก็จะผ่าน
ช่วงหน้าใครอยากรู้ว่า
ลีลาการตำส้มตำระหว่างน้องจ๊ะกับพี่แจ๊ค

ห้ามพลาดสักครู่เดียวครับ
พิเศษสำหรับแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดง
เรามีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกัน
เพียงคอมเมนต์มาแนะนำร้านหรืออาชีพทำเงิน
ลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษไปเลย

ตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบกันยายนนี้เท่านั้น

หนักที่สุดจนรู้สึกว่าฉันต้องตัดสินใจแล้วว่า แยก ก็
ก็หนักสุดก็คือโดนตีด้วยไม้กวาดด้ามไม้กวาด
ของหนูแม่ไม่ต้องบอกอะไรเลยตำปูปลาร้า

โอเคมาขยะอยู่ตรงไหนเลย

จานที่อร่อยได้แก่
เศรษฐีป้ายแดง

เรามาบุกถึงร้านส้มตำเจ๊อ้อย

ต่อไปเราจะไปดูขั้นตอนการหมักและการทอด
เมนูเด็ดของไก่ทอดเบรกแตกกันต่อเลยครับ

ไม่ได้ค่ะต้องไปอบไปลมไปใส่ผง

มีโชว์ไหม มาแล้ว แล้วค่อยเอาไปทอด

ได้มาจากลูกค้า สั่งไม่หยุดเบรกแตกเลยเอาแม่

แล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้ทอดได้เลยค่ะ อ๋อแล้วอันนี้ไปทอดเลย
แม่ไปทอดเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้น้องหนูไอ้จามันหิวแล้ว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

หนูพูดเลยว่าเรื่องการตำส้มตำเอ่ย

ถ้าน้องจ๊ะทำอาหารอีสานได้หนูก็ทำได้

ตำปูปลาร้า

จะยำขนมจีน
แล้วแม่เป็นคนตัดสินว่า
ใครมันแซ่บกว่ากัน

ตำปูปลาร้าปะทะกับย่ำขนมจีน

มาดูซิว่าใครเนี่ยจะทำเมนูเด็ดได้ถูกใจ
เจ๊อ้อยของเรากันครับ

พริกเนี่ยมันต้องเป็นพริกแห้งค่ะแล้วก็กระเทียม

ปกติเนี่ยก่อนที่จะคบกับคุณแจ๊คเนี่ยตำบ่อย

ใส่นี้นิดนึง บ้าบอ

แต่ดูหน้าแม่ดิ เหมือนสิ้นหวังมาก
เกือบลืมเกือบลืมคุณผู้ชมค่ะ
มันต้องมีผงนัว มันต้องมี
ลืมเกือบเลยเกือบแพ้

พูดออกมาเลยแม่พูดออกมาเลย
ไม่ได้โอ๊ยลิ้นไม่ได้เค็มมากนะ

ว่าละ ว่าแล้ว

จะต้องบอกเลยว่ามันเป็นการทำอาหารที่แบบ

จะไม่เคยกินที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อน

น่าจะแซ่บพอกับลีลาเลยนะครับเนี่ย
ต่อไปเราไปดูลีลาของพี่แจ๊กกะรีน
กับเมนูที่ขอปะทะยำขนมจีน

ได้ถูกใจเจ๊อ้อยของเรากันครับ

ซึ่งมันทำยังไงแม่

ตั้งแต่เป็นกะเทยมานี่ครั้งแรกเลย
อยากใส่อะไรใส่ไปเลยค่ะ

ตอนนี้ถึงอะไรแล้วคะยำขนมจีน

กูเนี่ย ตาดาดาดาดาดาดาตาดา

เขาเรียกว่าเป็นแบบสัญชาติยานอะ

เอาละต้องใส่นี้อีกนิดนึง

นี่
สันหน้าตาแม่ว่าของใครจะชนะนะคะ
นี่หนูไม่ได้แบบยกอะไรหนูจะโพสต์ให้มันสวยแม่ present ให้สวย

ฉันลืมใส่น้ำตาลไงแม่

จ๊ะ ฮะ ทำไมไม่อร่อยเลยอะ

โอเคทำได้ขนาดนี้เก่งมากเลย

เค็มกว่ากูอีก

สำหรับจ๊ะแล้วก็แจ็คนะคะ
บอกเลยว่าศึกนี้ยอมกันไม่ได้

กับส้มตำปูปลาร้าของหนู
คุณแม่คุณแม่ทานไปแล้วชิมไปแล้ว

แม่บอกว่าไปนั่งเดี๋ยวแม่ทำให้เอง
ถึงเวลาที่เราจะได้ชิมรสชาติความอร่อย

ส้มตำเจ๊อ้อยโต๊ะแดงกันแล้วล่ะครับ
มาดูสิว่ารสชาติจะถูกปากสองสาวเขาขนาดไหน
อันนี้จานที่เราทำเหรอแม่ตกใจ

คือถ้าเป็นรสชาติร้านของคุณแม่ต้องเป็นแบบนี้
ที่คนเต็มร้านเพราะว่าต้องรสชาตินี้เท่านั้น
ต้องบอกว่ารสชาติยำขนมจีนของแม่เนี่ยมันจะหอมนวล

กระเทียมเจียว กระเทียมเจียวนะคะแล้วก็คือแบบมันกลมกล่อมพอดีจ้า
หมูหมูนิดนิด นิดหน่อย ใช่ มันจะไม่แหลมอะไรออกมามันมันรสชาติโอเค
คือเป็นรสชาติที่แบบอีสานแท้

ความปลาร้ารู้เลยว่าต้องเป็นปลาร้าที่แบบต้มเองเคี่ยวเอง
เพราะมันอร่อยมาก คนที่แบบเราเป็นคนกินจัด
แต่อันนี้เราไม่ได้สั่งเผ็ด แต่รสชาติคือกลมกล่อมคือแบบว่าอร่อยเลย
เรียกว่ามาเต็มโต๊ะเสิร์ฟเพื่อน้องจ๊ะเลยจ้า อุ้ยที่หนูหมักเมื่อกี้ ใช่ค่ะ
คอหมูย่าง มันละลายในปากเลย โอ้ จริงเหรอแม่
อร่อยมาก คือมันเป็นไส้ย่างที่แบบมันไม่ได้แห้งอะคุณผู้ชม แล้วเวลากินเนี่ยมันจะมีความนุ่มความหนึบที่รู้สึกว่าเป็นไส้แต่ไม่คาว หรอ
และอันนี้นะคะเป็นไฮไลท์ของร้านเลยไก่ทอดเบรกแตก
พูดดีทั้งหมดเห็นด้วยเลย กินก่อนกินก่อนอร่อยมาก และเนี่ยนะนี่เราจะเข้าช่วงเบรกแตกแล้วเพราะว่าเขายังกินไม่หยุดเลย แม่อร่อยจังเลยอะแม่แดงรอหนูหน่อยนะ เพราะว่าพวกหนูคือแบบ เศรษฐกิจมันไม่ดีแม่มันต้องประหยัดนิดนึง ร้านนี้หนูถูกใจ
อร่อยยกโต๊ะแบบนี้ไม่แปลกใจเลยล่ะครับ
ว่าทำไมเปิดร้านแค่หนึ่งชั่วโมงโต๊ะเต็มได้ขนาดนี้
แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ากว่าเจ๊อ้อยเนี่ย
จะเปิดร้านส้มตำมีลูกค้าแน่นร้านได้ขนาดนี้
อดีตเคยเป็นเด็กล้างจานร้านส้มตำเงินเดือนแค่สามร้อยบาท
แล้วอะไรทำให้เจ๊อ้อยสู้ชีวิตมาได้จนถึงทุกวันนี้ล่ะครับ
ก่อนหน้านี้แม่เคยเป็นเด็กล้างจานมาก่อน
ใช่ค่ะตั้งแต่อายุน่าจะประมาณสิบสาม

หลังจากนั้นมาก็แต่งงานแต่งงานเสร็จก็มาเปิดร้านอาหารตามสั่งมาเรื่อยๆ ค่ะ

ชีวิตคู่เป็นไงแม่ลาบลื่นไหมลื่น
ไม่เลยค่ะก็ใหม่ก็เลื่อนนะคะหลังก็ไม่ค่อยจะเลื่อนแล้ว
ก็เริ่มจะมีปัญหานิดหน่อยก็ต้อง ทะเลาะกันปุ๊บก็คือตบตีกันอะไร

ก็คือไม่ถูกหูแค่นั้นแหละแค่เราไปตามว่ามาทำนี่ให้หน่อยอ่าขายหน้าอายคนอายเพื่อนไม่ได้
เฮ้ย จริงเหรอแม่ อืม จริงนี่คือเรื่องจริง
วันไหนแบบโดนอะพูดง่ายโดนตบตีน้ำตานองหน้าก็ต้องมาทำส้มตำขาย

ทนมากี่ปีน่ะแม่ตอนนั้นน่ะ

หนักที่สุดจนรู้สึกว่าฉันต้องตัดสินใจแล้วว่า แยก ก็
ก็หนักสุดก็คือโดนตีด้วยไม้กวาดด้ามไม้กวาด

ก็แก้ตาปูดตาบวมหมดนะคะหน้าเหมือนผี

ตั้งแต่วันนั้นมาเราก็เลยบอกเออถ้าอยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่
แม่ตัดสินใจว่าไม่ทนแล้วฉันแบบหยุดละ
อะไรที่มาเตือนเราเตือนสติเราแม่

ความสุขเราก็ไม่มีงานเราก็ต้องทำ
เราเป็นเมียไม่ใช่เป็นธาตุเนอะ
คือเป็นที่ไม่เคยเล่าที่ไหนมาเลย
เพราะว่าเหมือนเราเรารู้สึกไม่ไม่ดีอะไรอย่างนี้
เออเข้าใจความรู้สึกเนาะเพราะว่าเห็นยิ้มแย้ม

เลิกกับแฟนไปนะวันนั้นไม่มีเงินติดตัวมาสักบาทเดียว
ไม่มีเลยเราก็ไปหาแล้วก็ไปกู้หนี้ยืมสิน
ก็ไปค้าขายเหมือนเดิมเพราะว่าเราเป็นคนทำมาค้าขายอยู่แล้ว
แล้วเท่าไหร่คะที่เป็นแบบหนี้เยอะสุดตอนนั้นแม่?
รวมไปรวมมาก็เกือบสามแสน

อืม วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองพันสามพัน สองพันยุค

แสนใช้แบบหมดเกลี้ยงภายในเวลา
ไม่ไม่กี่ปีเองนะคะ ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เก็บเงินแล้วก็ใช้หนี้ ก้าวผ่านจนคนเต็มร้านขนาดเนี้ย อยากรู้อย่างเดียวเลยแม่ คนเยอะขนาดเนี้ย จริง

วันนี้คุณแม่ค่ะแม่มีอะไรอยากจะบอกไหมคนที่กำลังท้อกำลังเครียดกำลังรู้

ไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องครอบครัว หรือว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่ อยากจะบอกอะไรเขา ธุรกิจด้วย ไม่ต้องท้อค่ะ สู้อย่างเดียวอดทน สักวันหนึ่งมันก็ต้องผ่านไปได้ ไม่มี
การว่าไม่ได้เราต้องทำได้ทุกอย่างมันต้องทำได้หมด นี่แม่สามสามสามแสน ใช้เวลาไม่กี่ปี นี่เยอะเลยดิโดนโกงไปเยอะเลย อ่า หมด
เหมือนกัน เอาเป็นว่าเนี่ยแหละไงพี่อ้อยให้กำลังใจจ้าไงเออเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ได้ลูก จริงนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้อู๋ได้ทั้งสาระได้ทั้งอาหารการกินทั้งหมด
ทั้งมวลอะแม่ฝากร้านหน่อยค่ะ จุฬาซอยยี่สิบค่ะหน้าสวนร้อยปีชิมได้เลยค่ะรสชาติแบบอร่อย วันนี้คือบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สนุกสนานมากๆไม่ว่าจะเป็นที่เรา

กับร้านหมูเปื่อยร้านขายดีย่านลาดประเขาที่เปิดมาได้สามสิบปีแล้วล่ะครับ
แต่ยังขายดีไม่สั่งแถมทำเลก็ดีตามหลักห่วงจุ้ย

เลยขอเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านกันหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับเฮียเคียงใช่ไหมครับ

ผมวัดจากหน้าบ้านแล้วมันเป็นองศาที่ดี
หลังพิงทิศตะวันออกเฉียงใต้องศาที่หนึ่ง

มันเป็นมังกรที่เรียกว่ามังกรที่แท้จริง
เพราะฉะนั้นจุดส่งเสริมมันอยู่ในตำแหน่งมะแม่

ตำแหน่งนี้เป็นหัวมังกรซึ่งเราเปิดโล่งซึ่งถูกต้อง

ในจุดท้องมังกรที่เฮียเคียงตั้งเนี่ยตั้งน้ำเนี่ย
ถูกไหมถูกครับไม่ต้องแก้เลยครับ
ก็ยังมีจุดที่ผิดหลักห่วงจุ้ยไปสักหน่อยนะครับ
ถ้างั้นรบกวนสินแสชัยช่วยแนะนำกันหน่อยนะครับ
เฮียเคียงครับจุดที่เฮียเคียงเนี่ยผิด

มันมาอยู่ตรงกระดายทางขึ้นพอดี
เจ้าที่ห้ามตั้งอยู่ในทางขึ้นของกระดาย
ห้ามโดยเด็ดขาดเพราะกระแสมันกระแทงเขา

เมื่อเจ้าที่ไม่แข็งแกร่งก็ทำให้เจ้าบ้านมีปัญหา
หนึ่งคนไม่เคารพคนไม่ยำเกรง
เพราะฉะนั้นเจ้าที่ถ้าเราจะวางอยู่นี่ได้
จะต้องตีปิดแล้วทำ partition ปิดไปด้านข้าง

อีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดศักดิ์สิทธิ์

ฮกลกซิลวางถูกต้องไหมถูกในตำแหน่งของมัน
แต่จุดอ่อนของตรงนี้และจุดเสียที่สุดก็คือ

พัดลมเนี่ยเป็นจุดเคลื่อนไหว
เพราะฉะนั้นหลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ห้ามมีสิ่งเคลื่อนไหว
เพราะฉะนั้นอันนี้ปิดต้องย้ายตู้เย็น

แล้วเอาเจ้าที่เราลองมาเปลี่ยนมาย้ายตรงนี้ดู
พิจารณาดูว่าข้างบนเป็นเทพ
ข้างล่างเป็นเจ้าที่

ซึ่งสี่ลักษณะที่สินแสชัยบอกนี้
ก็หมายถึงสัตว์เทพตัวแทนตำแหน่งต่างของอาคาร
โดยที่เมื่อเรายืนอยู่ตรงกลางแล้วหันหน้าออกมาทางด้านหน้าของอาคาร
ด้านซ้ายมือของเราจะเป็นตำแหน่งของมังกรเขียวที่ต้องการความเคลื่อนไหวและแสงสว่าง
มาเสริมความเจริญรุ่งเรืองส่วนด้านขวามือจะเป็นตำแหน่งของเสือขาว
ที่ต้องการความสงบนิ่งไม่ต้องการแสงสว่างเพื่อเสริมเรื่องการปกป้องคุ้มครอง
ส่วนด้านหน้าของเราก็จะเป็นตำแหน่งของหงแดงต้องการความเคลื่อนไหวและแสงสว่าง
เช่นเดียวกับตำแหน่งมังกรเขียวควรมีถนนผ่านเพื่อเสริมเรื่องโชคลาภเงินทอง
ส่วนด้านหลังของเราจะเป็นตำแหน่งของเต่าดำที่ต้องการความสงบนิ่ง
ไม่ต้องการแสงสว่างเช่นเดียวกับตำแหน่งเสือขาวและไม่ควรเป็นที่โล่ง
เพื่อเสริมเรื่องบารมีและได้รับการยอมรับนับถือนั่นเองล่ะครับ
สี่ลักษณะในห่วงจุ้ยในคร่าวนะฮะฝากไว้ท่านผู้ชมเพื่อเป็นความรู้
ลองไปปรับใช้ดูตามที่สิงแสบอกนะครับรับรองรู้เรื่องเฮงปังรวย
ติดลบเกือบล้านบาท
ไปไปไปไหนก็ไปเลย ไม่ไหวแล้ว
เศรษฐีป้ายแดง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้นะคะ
จะพาทุกคนไปตามหาอาหารอีกหนึ่งอย่าง
นั่นก็คือไส้กรอกอีสานจ้า
และบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยยอดขายต่อวันนะคะ
เขาขายได้ถึงวันละ หนึ่งพัน กิโลกรัม
ซึ่งสามารถทำให้เขาเนี่ยปลดหนี้เงินล้านได้
ภายในระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้น

ซึ่งร้านไส้กรอกอีสานที่น้องใบตองพูดถึง
นั่นก็คือไส้กรอกอีสานอาอูบางแคนั่นเองล่ะครับ
แต่ที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้มีหน้าร้านที่เอาไว้ย่างขายนะครับ
แต่จะเน้นเป็นต้นทางให้กับพ่อค้าแม่ค้า
ที่จะเอาไปย่างขายต่อนั่นเองล่ะครับ
มีทั้งแบบขายปลีกและขายส่ง
สำหรับใครที่อยากจะสร้างอาชีพห้ามพลาดเลยนะครับ

ตากไส้กรอกครับตากให้เป็นเซี่ยวอะครับ
ไส้กรอกที่ร้านมีทั้งหมดกี่แบบคะเฮีย
มีไส้กรอกยังไม่เปรี้ยวแล้วก็ตากให้เปรี้ยว

ก็คือมีทั้งหมดสามแบบที่ขายตอนนี้

อันนี้เราทำมี สามสิบ สามสิบสอง
อ๋อมีหลายไซส์เพราะฉะนั้นวันหนึ่งถ้านับเป็นลูก หนึ่งพัน กิโลกรัมคือ หนึ่ง ตัน
ส่งออกแบบทั่วประเทศอย่างนี้เลยไหมคะเฮีย
ที่หน้าร้านเราเนี่ยขายปลีกเป็นกิโล

บาท ร้อยสามสิบไส้กรอกแบบไหนขายดีสุด
ไส้กรอกเปรี้ยวตากวันเป็นร้อยโลครับ
แล้วอะไรที่เป็นทีเด็ดของไส้กรอกอีสานของเฮียอุ

มุนไพรที่เราใส่ไปเครื่องเทศของต้องสด
เริ่มทำตอนกี่โมงคะปกติ

เพราะว่าลูกค้าจะนำไส้กรอกไปลงตลาดตอนเช้า
พร้อมที่จะจำหน่ายแล้วส่งได้ประมาณตีสี่ตีห้าเราต้องพร้อมแล้ว

บุกไปดูข้างในขั้นตอนการทำเลยว่าที่เนี่ย
เขาทำตั้งแต่ขั้นตอนบดหมูยังไงกันบ้าง

แม่เห็นของที่ไหนขายดี
ก็จะต้องเป็นหน้าที่ของน้องใบตอง
ที่จะต้องสืบสูตรเด็ดเคล็ดลับมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
โดยวิธีการทำไส้กรอกอีสานสามแบบนั้น
ทั้งแบบเปรี้ยวไม่เปรี้ยวและวุ้นเส้น
เขาก็จะมีขั้นตอนการทำที่คล้ายกัน
แต่จะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของวัตถุดิบนิดหน่อย
ซึ่งจะเป็นอย่างไรตามน้องใบตองไปดูกันเลยครับ
มาเริ่มทำไส้กรอกอีสานกันเลยค่ะเฮียค่ะ
เริ่มจากวัตถุดิบก่อนว่าเรามีอะไรบ้าง

หอยและสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างก็คือ
ไส้กรอกอีสานต้องมีส่วนผสมของข้าวสวย
ถ้าไม่มีเลยมันก็จะไม่ทำให้ มีรสชาติความเปรี้ยวไม่เปรี้ยว
ใช่ไหมคะเหมือนทำแหนมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

เรียบร้อยหลังจากนี้ก็คือจะเอาไปบดเลยใช่ไหมคะเฮีย

เป็นส่วนเนื้อหมูผสมกับมันหมูออกมาเป็นแบบนี้นะคะ

ต้องเอาไก่ไปบดรวมด้วยนะคะ

มันหมูเนื้อหมูแล้วก็เนื้อไก่

พอได้วัตถุดิบที่เนื้อละเอียดแบบนี้แล้วเนี่ย

ทำการใส่ข้าวสุกเครื่องปรุง

จากนั้นก็จะเปิดเครื่องให้หมุนไปหมุนกลับ
อยู่ประมาณห้าถึงสิบนาที

จากนั้นก็จะทำการเตรียมไส้
โดยเอามาล้างน้ำเปล่าเอาเกลือออก

ขยายไส้ใส่กลวยเตรียมเอาไว้

ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ
ราคาแพงกว่าไส้หมูจริงซะอีกนะเนี่ย
โอ้โหแต่คุณสมบัติจะดีกว่า

มีความยืดหยุ่นไม่แตกง่าย

นั่นก็คือการกรอกไส้นั่นเองล่ะครับ
ไปแล้วนะครับ ว้าวอุ๊ยต้องเอามือประคองตลอด ด้วยใช่ครับประคองไว้ว่าให้ให้ให้อยู่ใน ขนาด ที่ พอให้เสมอกันให้ขนาดใช่ ไหมคะ

ไม่ง่ายครับ คือขั้นตอนนี้จริงๆใช้แรงคนเลยอะ ลองไหมครับ

หนูหนูลอง ได้ใช่ ไหมเฮีย มา ค่ะ ไปเออ เริ่ม แล้วก็ ค่อยๆลองได้ครับ เอาละ ครับ ดึงครับดึงดึงไว้เลย ดึงไว้เลยครับใช่ครับ เก่ง มาก เริ่ม ไม่ทันไม่ทันเริ่มไม่ทัน ใส่
ไส้ขาดไปแล้ว จ้า พอเรากรอกไส้เสร็จปั๊บเดี๋ยว ไส้ขาด ใส่นี่ครับโอเค
สุดท้ายนะครับ โอเค ซึ่งในขั้นตอนการมัดเนี่ยเป็นขั้น

ที่สุดที่ต้องใช้ความชำนาญมากจริงขนาดเฮียอู

เท่าน้องที่ฝึกมาโดยที่ในหนึ่งกิโลกรัม
ต้องมัดให้ได้จำนวนลูกตามที่กำหนดไว้นั่นเองล่ะครับ
อุ้ยพี่เขาทำไวมากอะเฮีย
ทำยังไงถึงจะมาตรฐานขนาดนี้อะ
ต้องให้ได้สามสิบสองลูกตามตามที่ความต้องการของลูกค้า

ค่ะ เขาเรียกว่าไซส์สามสองแล้วก็จะไปเสียบไม้ย่างได้
คือเอามาชั่งดีกว่าเฮียว่าสามสิบสองเนี่ยได้หนึ่งกิโลจริงหรือเปล่า

อ่า โอ้ เป๊ะมากเฮียบอกว่าเฮียยังไม่คล่องเลย
สงสารตัวเอง ก็คือมือข้างนี้ต้องใส่ถุงมือที่เป็นผ้าใช่ไหม
เพราะว่ากันได้บาดมือ
แล้วเราก็จับแบ่งใช่ไหมคะเฮีย
เราก็จับหลอดด้ายไว้ข้าง หนึ่งครับ หลอดด้ายข้างหนึ่งนี้ ลอย
ใช่ครับแล้วดึงครับดึง
มือใหม่ยังทำได้ขนาดนี้เลยแต่ไม่ต้องทำแล้วนะเสียของ

ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเนี่ย
ดูท่าทางแล้วน่าจะต้องใช้ความชำนาญมากจริง
อย่างที่เฮียอูบอกนั่นแหละครับซึ่งพอมัดเสร็จแล้ว
ถ้าหากเป็นไส้กรอกอีสานแบบไม่เปรี้ยวหรือแบบวุ้นเส้น
ก็สามารถเอาเข้าไปเก็บเตรียมขายได้เลย
แต่ถ้าเป็นแบบเปรี้ยวก็จะต้องนำมาตากแดดไว้อีกประมาณหกถึงเจ็ดชั่วโมง
เพื่อให้ข้าวในไส้กรอกเกิดรสเปรี้ยวขึ้นมานั่นเองล่ะครับ
ซึ่งตอนนี้น้องใบตองก็จะมาพิสูจน์กันแล้วว่าทำไม
ไส้กรอกอีสานของเฮียอูบางแคถึงได้ขายดีขนาดนี้
อันนี้คือแบบไม่เปรี้ยวนะคะ
เครื่องหอมมากเวลาเคี้ยวเข้าไปเราจะได้กลิ่นแบบเครื่องเทศกระเทียม
แล้วมีความแบบกรุบมันมันของมันหมู
อันนี้เป็นแบบไส้กรอกที่เปรี้ยวนะคะ
แล้วก็ไม่เละไม่ยุ่ยออกมาเลยอะ
นุ่มนวลมันเหมือนคล้ายหมูกระเทียมอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้มาลองดูวุ้นเส้น
ส่วนวุ้นเส้นนะคะบอกเลยว่าเขาจะได้รสสัมผัสที่เป็นแบบเด้ง
มันมันลื่นลื่นดึงดึงดังดัง
สำหรับใครชอบแบบวุ้นเส้นเนี่ยน่าจะถูกอกถูกใจ
บอกเลยว่าทั้งสามอันอร่อยเหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นสูตรเดียวกันหมดนะคะ
แต่ก่อนที่จะมาเป็นไส้กรอกอีสานที่ขายดิบขายดีอย่างทุกวันนี้
เฮียอูก็ผ่านเส้นทางชีวิตมาไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ
เคยขายมาแล้วสารพัดอย่างแต่ก็ยังไม่ลงตัว
รายรับไม่พอรายจ่ายจนสุดท้ายได้มารู้จักกับเจ้าของกิจการไส้กรอกอีสาน
ด้วยความที่เห็นว่าเจ้าของเดิมขายดีอยู่แล้ว
เลยตัดสินใจกู้เงินก้อนแรกจากญาติญาติของภรรยา
มาเซ้งกิจการต่อแต่กลับไม่เป็นอย่างที่คิด
ผมก็ไม่เคยทำเลยก็ลองเอาสิลองมานั่งทำกับเขาอยู่ประมาณ
เดือนแรกก็พอได้อยู่หลังๆก็ค่อยหาย
จนมันมีปัญหายอดขายเราตกลงมาก
จนเรามานั่งคุยกับแฟนว่าเฮ้ย มันเป็นยังไงเรามาชิมกันใหม่
แฟนบอกว่ามันรสชาติมันอ่อนไปนะ

ยังไม่ได้ลองหรือเปล่าค่ะ ยังไม่รู้จักเราเรา เริ่มทำใหม่ๆเราไป

ครั้งแรกก็เอาแต่เอาแต่แผ่นพับกับนำบัตรทำเป็นแพ็คนึง
อบไปก็สี่ห้าลูกก็ให้เขาชิม
ที่แรกเลยผมไปหนองแขม มหาชัยอ่าฝั่งนี้ก่อนบางบัวทองไปพระประแดง พระสมุทรเจดีย์ ค่ะ ค่ะ

แจกของแล้วมีคนไล่อะไรอย่างนี้ไหม
ประจำแต่เขาไม่เขาไม่ไล่แต่เขาบอก

กลับมาสักห้ารายเราก็ดีใจแล้ว
แต่ก็ถามว่าท้อไหมแต่ก็ต้องสู้ต่อ

ทำอยู่เป็นเวลา ค่ะ
ห้าหกเดือน เป็นยังไงบ้าง

ยอดมันไม่ได้ดีขึ้นเลย ยอด

แต่ก็ถามว่าท้อไหมแต่ก็ต้องสู้ต่อ

สุดท้ายเงินมันก็ไม่พอต้องไปกู้อีกเหรอคะ กู้ นอกระ

ในเวลาปีครึ่งเนี่ยผมติดลบเกือบล้านบาท
เคยอยากอยากหยุดและเลิกแล้วไหม
เคยอยากจะเลิกเคยอยากจะหนี
ก็อยากจะแบบว่าไปดีกว่าฉัน

ห้าสิบแล้ว ยังล้มอีก ทำไมมันยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีใช่ไหม

ซึ่งด้วยกำลังใจที่ได้จากครอบครัวนั่นเอง

กลับมาเผชิญหน้ากับปัญหาอีกครั้ง
ทำมาแล้วก็ต้องทำไปให้ได้

ไหนที่ทำให้เราสามารถปลดหนี้ได้

เขาบอกว่าเขาจะขายไปตามงานแฟร์

จากเราเคย สองร้อย โลทำวันหยุดวัน

ปีเดียว ใช้เวลาปีเดียว ปีเดียว

ก็ขอบคุณที่ไม่เคย ทิ้งกัน
ระยะเวลาที่อยู่กันมาสามสิบกว่าปีเนี่ย
เราอยู่ข้างกันเราจะยืนข้างกันตลอดไป

ขอบคุณที่เขาเป็นกำลังใจให้ทุกอย่าง

สั้นแต่ได้ใจความนี่ตาม

จะเป็นแฟนชายเราก็โทรติดต่อได้นะครับ

พี่ปุ๋ยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ทราบมาว่าทั้งสองคนคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียน

คนบางแคแต่เราแคร์บางคนนะ

มีไม้ไหมคะไม้มาเลยค่ะ